ที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับตอนนี้เนี่ยลูกหลานของคุณตาคุณยายไม่สบายใจครับ
บ้านหลังนี้ตายายสองคนก็เป็นพี่น้องกันก็อยู่บ้านตามลำพังเพราะว่าลูกหลานก็ออกไปทำงานกันนะครับ
ปรากฏว่ามีคนร้ายเข้ามาตีเนียนทำเหมือนกับคนสนิทครับ
ชวนคุณตากินเหล้าหลังจากนั้นคุณตามีอาการเหมือนหมดสติ
แล้วก็นอนอยู่บนแคร่แบบนี้นะฮะ กว่าลูกหลานจะมาเจอนี่ก็คือเหมือนอาการไม่ค่อยดีแล้วครับ
ในขณะที่คุณยายเองนั้นถูกคนร้ายจับเนื้อจับตัวและคุณยายก็เหมือนกับมีอาการแปลกๆ
รับเรื่องร้องเรียนบอกว่าอยากจะให้ตามล่าตัวคนที่ก่อเหตุหน่อย
ลักษณะคล้ายกับวางยาสองตายายคุณตาอายุแปดสิบ
และน้องสาวของคุณตาเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดครับ
อยู่บ้านกันตามลำพังอะครับนอกจากว่าจะทำให้คุณตาคุณยายมีอาการแปลกๆแล้ว
เห็นว่าเงินหายไปเกือบหมื่นครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาในอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา

ย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ยนะฮะคนร้ายทำทีเข้ามาที่บ้านหลังนี้
พูดคุยกับคุณตาคุณยายด้วยความที่คุณตาเป็นคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้าน
ก็จะรู้จักกับคนเยอะฮะใครผ่านไปผ่านมาบางทีก็แวะทักแวะเอิ้นเรียก
ตาเป็นยังไงยายเป็นยังไงแวะเข้ามาพูดคุย
บางคนคุณตาก็จำได้บ้างบางคนก็จำไม่ได้ครับ ค่ะ
ครั้งนี้คุณตาก็คงคิดว่าเออสงสัยลูกหลานในหมู่บ้านละมั้ง
มาคุยมาทักทายด้วยคนร้ายเข้ามาแล้วชวนคุณตากินเหล้าครับ
เขานำมาเองนะคนร้ายนำมาเองนะฮะใส่ในขวดน้ำสมุนไพร
ไม่รู้ว่าข้างในนั้นเป็นเครื่องดื่มอะไรนะฮะตาก็คิดว่าเออ
ก็เป็นลูกหลานเป็นคนคุ้นเคยในหมู่บ้านอ้าว กินก็ได้
ก็ไว้ใจเขาอะเนาะ ตาก็ไว้ใจอ้าวเขาเทให้กินก็กินครับ
แต่ยายเนี่ยไม่ได้กินนะฮะ ยายไม่ได้กินก็จริงแต่ถูกชวนคุย ค่ะ
ระหว่างที่คนร้ายนั่งคุยกับคุณตาคุณยาย สิ่งที่คุณยายเจอก็คือ
คนร้ายเอามือมาลูบตามเนื้อตามตัวคุณยายมาสัมผัสแล้วบอกว่า
ยายยายอ้วนไปแล้วนะเนี่ย คุณยายสุขภาพเป็นยังไงล่ะ
เอามือลูบลูบจับเนื้อจับตัวคุณยาย สักพักเดียวเท่านั้นแหละครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ปวดท้องมีไข้ จนกระทั่งรุ่งเช้า สามสิบเอ็ด ตุลาคมลูกชายกลับมา
เจอตากับยายสภาพโอ้โหอาการแย่แล้วน่าเป็นห่วงมากเลย
รีบเรียกกู้ภัยนำตัวทั้งสองส่งโรงพยาบาลครับ
หมอส่งไปรักษาในตัวเมือง
ตรวจพบสารพิษในร่างกาย
และมีผลทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน
แขนขาอ่อนแรงอันตรายมากครับ
อาการคุณตาเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก
ส่วนอาการคุณยายนั้น คุณยายจะพูดเพ้ออยู่ว่า
เอาเงินมาอย่าเอาเงินไป
ลูกชายก็เลยแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นไหนไปลองเช็คดูหน่อยซิ
เงินของยายอะครับเก็บเอาไว้ที่ชานหมากหายไป แปดพัน
โทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องครับ
ก็เลยตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจ
และส่งเรื่องนี้ให้เพจสายไหมต้องรอดเนี่ยช่วยตามเรื่องตามคดีหน่อย
ล่าสุดวันนี้คุณสุชาดานักข่าวของเราครับ
ลงพื้นที่ไปคุยกับนายบัญชาอายุ สี่สิบสอง ปี
นายบัญชาเนี่ยนะฮะเป็นลูกของคุณยายลำดวน
แล้วก็เป็นหลานของคุณตาอย่างที่บอกว่าตายายนี่เขาเป็นพี่น้องกันค่ะ
ปกติแล้วจะอยู่บ้านหลังนี้อยู่กับแม่แล้วก็พี่ชายของแม่นั่นแหละครับ
แต่ว่าวันที่เกิดเรื่องด้วยความที่ต้องไปเข้าเวรออกไปทำงาน
ตั้งแต่เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลากลับมาบ้านอีกทีก็แปดโมงครึ่ง
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาแล้วเหตุการณ์ที่คนร้ายมาที่บ้านหลังนี้มันเกิดขึ้น
ในระหว่างนั้นนะครับวันที่สามสิบตุลาคมกว่าเขาจะมาถึงบ้าน
ก็เห็นอาการทั้งตาทั้งแม่อาการไม่ค่อยดีแล้วครับ
ตารงเนี่ยนอนแผ่อยู่ที่แคร่ไม้หน้าบ้านกางเกงหลุดรุ่ยเลย
เขาเลยรีบไปสวมกางเกงดึงกางเกงขึ้นมา
ตอนแรกคิดว่าอ๋อสงสัยตาเขาเมาล่ะมั้ง เมาเหมือนทุกครั้งนั่นแหละ ค่ะ
แต่สักพักอาการแปลกฮะบวกกับแม่เรียก ยายลำดวนนะฮะ
แม่เรียกเขาแล้วแม่ก็พูดอื้ออื้อเขาก็เลยงง
แล้วแม่อยู่ไหนเดินหาแม่ไปเจอในห้องนอนครับ
แม่นอนอยู่ที่พื้นนอนแผ่หราที่พื้น
แล้วขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพนะคือฉี่เลอะเทอะไปหมดเลย
ถามแม่เท่าที่จับใจความได้แม่บอกว่า
คือตื่นแล้วแต่แม่ลุกไม่ได้ขยับไม่ได้เหมือนไม่มีแรงอะ
ก็เลยรีบเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงมือหมอค่อยอุ่นใจหน่อย
แต่สิ่งที่คุณหมอบอกกับครอบครัวและญาติๆก็คือ
สำหรับอาการของคุณตาตารงทำใจเผื่อใจไว้หน่อยนะ

ถ้าหากว่าผ่านคืนนี้ไปได้ก็คือวันที่ไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ
ถ้าผ่านไปได้โอกาสรอดก็จะมี
แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็เผื่อใจไว้หน่อยนะ
ในขณะที่อาการของแม่ครับ
ส่วนใหญ่จะพูดเพ้อ ยังจับใจความอะไรไม่ค่อยได้ ค่ะ
ต่อมาครับอาการของคุณแม่ก็คือยายลำดวนค่อยดีขึ้น
เล่าให้ฟังบอกกับลูกว่าวันที่เกิดเรื่อง
มีคนเข้ามาหาที่บ้านมากันสองคน
คนที่มาคุยด้วยเนี่ยเป็นผู้ชาย
บอกว่าจะมาถวายสังขทานที่วัดแถวนี้แหละแต่คนเยอะ

ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาหาพ่อกิมเลี้ย
พ่อกิมเลี้ยงคือใคร เป็นสามีของยายลำดวน
แต่ว่าพ่อกิมเลี้ยงเนี่ยตายไปหลายปีแล้วครับ
พอทัก เอ่ยชื่อคนในบ้านถูกเนี่ยก็เลยทำให้ยายเองก็คงคิดว่า
คงจะคุ้นเคยกันรู้จักกันหรือเปล่าล่ะเนี่ย
สักพักหนึ่งคนร้ายหันไปเห็นตารงก็เลยคุยกับตารง
หยิบขวดเครื่องดื่มชูกำลังขึ้นมารินใส่แก้วให้ตารงดื่มครับ
แล้วบอกว่าเหล้าตากินหน่อยบำรุงกำลังมันจะได้สู้ซ่า
ตาลงกินได้เพียงแก้วเดียวครับล้มฟุบนอนที่แคร่ไม้
จากนั้นคนร้ายเนี่ยก็มาจับมาลูบตัวยายลำดวน
แล้วคุณยายก็มีอาการเหมือนกับ ปวดชิงช่องนะฮะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ทันไรครับล้มฟุบนอนกองกับพื้นตรงแถวห้องน้ำเลย

ลองฟังลูกชายของคุณยายลำดวนเล่าฮะ เป็นวัยรุ่นหรือคนแก่หรือคนกลางคน เพราะว่ามันอายุประมาณสักสามสิบเนี่ยได้ เพราะไม่รู้มันเขาพูด
จากันยังไงเขาคุยกันยังไงผมก็ไม่รู้อยู่อีก แต่ว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้มันก็คงจงใจที่จะแบบเอาตอนที่แบบนะยาออก เพราะเขากำลังเจาะอยู่ กำลังตามหาอยู่ ตอนนี้กำลังตามหาครับ

คนร้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาแค่
เงิน แปดพัน และโทรศัพท์ สอง เครื่องนะครับ
คนร้ายเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ในขณะที่แม่ค้าร้านซุปเปอร์พันธ์ในพื้นที่คุณณัฐนันบอกว่าปกติยายลำดวนเนี่ยจะเอาบัตร
วัสดิการแห่งรัฐมาซื้อของที่ร้านอยู่บ่อยๆ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมเนี่ยไม่เห็นลูกหลาน

ถ้าหากคนร้ายจะเอาบัตรสวัสดิการ
แล้วก็บัตรประชาชนที่ขโมยมาได้เนี่ย

ถ้าเขาเอามาใช้ที่ร้านเธอนะเธอจำได้

เข้าเครื่องเพื่อทำรายการ ดังนั้นเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนร้ายพอมันได้เงินได้โทร
ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณยายไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเอาไปใช้ที่อื่นหรือเปล่า
เอาไปใช้ที่ร้านอื่นหรือเปล่า ที่ร้านอะจะเป็นเครื่องรับบัตรสวัสดิการนะคะเป็นเครื่องคือเราเป็นสแกนอ่าผ่านเครื่องก็คือจะมีข้อมูลแต่
ว่าเราต้องโทรไปหาทางบริษัทล็อบบิตคือขอรายชื่อ
ข้อมูลของลูกค้าที่มาใช้บริการร้านเรา ค่ะ อาจจะใช้เวลานิดนึงไม่เหมือนอ่าอย่างถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์นะคะ เราสามารถเช็คได้เลย อัปเดตอาการล่าสุดทั้ง
แต่ว่ายังคงอยู่ในความดูแลของคุณหมอ

สารพิษบางส่วนเข้าไปทำลาย

ครับ อย่างที่บอกว่าคือตอนที่ตรวจเจอ

คืบหน้าทางคดีตำรวจสภท่าตะเกียบที่ฉะเชิงเทราครับ
กำลังประสาน ข้อมูลระบบการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อตามหาเบาะแสคนร้ายอีกทางหนึ่ง
ภาพที่เห็นอยู่หน้าจอนี้เป็นภาพของผู้ต้องสงสัยนะฮะ

เมื่อไหร่ที่ข้อมูลชัดเจนแน่นหนารัดกุมแล้ว
เชื่อว่าตำรวจคงจะจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้ในเร็ววันครับ

ทำกับคนแก่ผู้สูงอายุเนอะน่าเห็นใจ
ขอให้คุณตาคุณยายหายไว